ที่จังหวัดอุทัยธานีนะคะเกิดอุบัติเหตุขึ้นเช่นกันนะคะเป็นกลุ่มเด็กแว้นรวมตัวกันเกือบร้อยคันค่ะร่วมไปเที่ยวกันนะคะแต่ว่าในขณะที่เดินทางไปเที่ยวเขาก็มีการแข่งกันไปด้วยนะคะรวมทั้งมีการขับรถแบบหวาดเสียว ในขณะนั้นเองนะคะเกิดเสียหลักค่ะทำให้หลายคันนี้ก็เสียหลักไปพุ่งชนนะคะกับรถกระบะ
สวนมาเหตุการณ์นี้มีผู้เสีย
ชีวิตสามคนค่ะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยรถชนจริงๆด้วย
ข้างหน้าน่ะ ซุบเข้าไปแล้วอะ เห็นไหม มอไซค์ตัดหน้าหรือไง ไอ้ที่มันนำเราไปอะนะ ใครโดนแจ้งยัง กลัวได้ถ่ายรูปกันไม่มีใครแจ้ง ใช่ใช่ ไม่
เห็นเลยอะ เห็นคาตาอุ้ยชักอะ เป็นภาพนะคะจากกล้องของผู้ที่ขับรถอยู่ในจุดที่เกิดเหตุนะคะ
นี่เป็นนาทีชีวิตค่ะที่กลุ่มเด็กแว้นกลุ่มหนึ่งนะคะขี่รถบนถนนแล้วก็ถูกรถกระบะชนเสียชีวิตและได้รับบาดเจ็บสาหัสหลายรายค่ะ
เหตุเกิดบนถนนสายลานศักดิ์หนองฉางบ้านดินแดงหมู่ที่สองตำบลทุ่งนางามอำเภอลานศักดิ์จังหวัดอุทัยธานี
ซึ่งตำรวจสภ.ลานสักพร้อมเจ้าหน้าที่มูลนิธิกู้ภัยอุทัยธานีเข้าตรวจสอบพบผู้เสียชีวิตเป็นเยาวชนอายุระหว่าง สิบหกถึงสิบเก้า ปีนะคะ
เป็นชายหนึ่งคนและหญิงสาวอีกสองคน โดยหนึ่งในหญิงสาวตั้งครรภ์หกเดือนด้วยนะคะทำให้ลูกในครรภ์เสียชีวิตไปด้วย
นอกจากนี้ยังมีผู้ที่ได้รับบาดเจ็บอีกหลายรายค่ะ
จากการสอบสวนทราบว่ากลุ่มที่เกิดเหตุนะคะเป็นเด็กแว้นสายหมอบแก๊งปลาแรดอุทัยธานี
นัดจับกลุ่มขี่รถจักรยานยนต์ไปเที่ยวน้ำตกไซเบอร์ภายในหน่วยพิทักษ์ป่าไซเบอร์เขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าห้วยขาแข้งเกือบร้อยคันค่ะ
ซึ่งเป็นการรวมตัวเด็กแว้นในจังหวัดอุทัยธานีและจังหวัดใกล้เคียง
โดยหลังจากเที่ยวกันแล้วแก๊งกลุ่มนี้นะคะขี่รถไปตามถนนลานสักหนองฉานเพื่อที่จะกลับตัวเมืองของจังหวัดอุทัยธานี
ในขณะที่ขับขี่ไปถึงที่เกิดเหตุค่ะ ผู้เห็นเหตุการณ์เล่าว่าแก๊งเด็กแว้นได้ขี่รถด้วยความเร็วและคึกคะนอง และแข่งประลองความเร็วกันด้วยนะคะ
จากนั้นมีหนึ่งคันเสียหลักเกี่ยวกันเองพุ่งชนรถกระบะที่วิ่งสวนทางมาอย่างจังค่ะทำให้มีผู้เสียชีวิตและบาดเจ็บ
ตำรวจจะได้ตรวจสอบข้อเท็จจริงอีกครั้งนะคะเพื่อที่จะดำเนินคดีต่อไปค่ะ